เอาให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เป็นอุบัติเหตุแล้วช่วยพิจารณาหน่อยว่า
สรุปแล้วรถสองคันนี้คู่กรณีเป็นรถยนต์กับรถจักรยานยนต์

แต่ตำรวจบอกลูกคุณผิด
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ

วงกลมสีแดงเป็นรถเก๋งนะสีดำมาแล้ว

กระเด็นแทกกระแทกกับเสาไฟอีกทีหนึ่ง
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูแล้วแสดงความคิดเห็นมาหน่อยว่า
ใครผิดใครถูกนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
หน้าปั๊มน้ำมันสาขาบางแก้วสุโขทัย
รถเก๋งสีดำมาละ
เขาบอกว่าคือขับมาตรงนะ

ออกซ้ายปุ๊บแล้วเป็นช่วงที่รถจักรยานยนต์
มาทางด้านซ้ายพอดีแล้วก็มาชนกันจากด้านหน้าแบบนี้
และรถจักรยานยนต์กระเด็นค่ะ
กระเด็นไปชนกับเสาไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
คนตายที่บอกว่ายัดข้อหาคนตายเพราะเอาณวันนี้นะคะตำรวจบอกว่ารถจักรยานยนต์ผิด อืมเขาก็เลยโพสต์คำนี้ไว้ยัดข้อหาคนตาย ครับ
คุณผู้ชมดูแล้วแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมส่งมาแล้วบอกว่ารถเก๋งสิพีช
อืม เนี่ยก็เลี้ยวอย่างนี้เลยเนี่ย
นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นกันไปนะคะลองพูดคุยกันมานะคะ
แม่ของผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณสายใจโพธา
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณแก้วเกรด
คุณแม่บอกว่าเสียใจที่ตำรวจสรุปคดีว่าลูกสาวของเธอ
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นฝ่ายผิดเพราะเธอบอกว่าดูคลิปแล้ว
รถเก๋งออกซ้ายเนี่ยเบี่ยงซ้ายมาเนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
แล้วก็เลยมาเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของลูกสาว ก่อนหน้านี้มีการเสนอเงินให้สองแสนบาทจากคนขับรถเก๋ง
เสนอให้กับคุณแม่คุณแม่ยืนยันว่านับจนถึงวันนี้
เสนอมาก็จริงนะแต่ฉันไม่รับเงิน
เพราะยังคงคลางแคลงใจว่าทำไมตำรวจสรุปว่าลูกสาวฉันผิด
ฟังเสียงคุณแม่ก่อนค่ะ บุญควรเนี่ยได้เสนอเงินสองแสนมา
ให้เซ็นรับทราบฉันก็เซ็นรับทราบแต่ฉันไม่ได้รับตังค์
ก็คือฉันยังไม่กล้ารับตังค์เพราะว่าฉันก็ยังคิดอยู่ว่า
ลูกฉันไม่ได้ผิดฝ่ายเดียวฉันดูคลิปแล้วดูยังไง
ลูกฉันก็ไม่ผิดเพราะดูรถแล้วอะเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
ให้คนหลังตั้งตัวเลยจ้ะ พูดถึงเรื่องเงินสองแสน
ก็ต้องไปถามเจ้าของเงินก็คือคนขับรถสีดำ
ทีมข่าวติดต่อไปยังคุณบุญทวนนะคะคุณบุญทวนเนี่ย
เป็นคนขับรถสีดำคู่กรณียืนยันเรื่องเรื่องนี้
เรื่องเกี่ยวกับไฟเลี้ยวเพราะว่าเสียงของคุณแม่เมื่อสักครู่นี้บอกว่า
จริงเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว
แต่คนขับรถสีดำเนี่ยบอกเปิด ไฟเลี้ยวเนี่ยเปิด
ส่วนเงินสองแสนบาทที่เสนอให้เพราะอยากช่วยเหลือ
ไม่ได้เป็นเงินที่เสนอให้เพื่อที่จะปิดคดีเคลียร์คดี
เขาบอกไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่เรื่องนี้ถามตำรวจหน่อยค่ะ

บอกว่าตำรวจทำสำนวนไปตามพยานหลักฐานที่ระบุว่ารถจักรยานยนต์ผิด
ยืนยันด้วยนะคะยืนยันซ้ำไปเลยว่ารถสีดำเปิดไฟเลี้ยว
ทำไมถึงยืนยันแบบนั้นเพราะตำรวจบอกว่ามีอีกคลิปไง
คลิปนี้ที่บอกว่าเปิดไฟเลี้ยวเห็นชัดว่าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย
ไม่ได้เอามาเผยแพร่แต่ส่งให้กับทางอายการ ค่ะ
ส่วนเหตุผลที่สรุปว่ารถจักรยานยนต์ผิดฟังตำรวจนะคะยังไงคะ
ตำรวจบอกว่าเนื่องจากรถจักรยานยนต์พยายามจะแซงซ้าย
ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะดูไปพร้อมกัน
พยายามจะแซงซ้ายจึงเกิดการเฉียวชนขึ้น อะดูอีกครั้งค่ะ
พยายามไหมนี่ฮะ อ๋อแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ
เขาก็มาไหลทางในเลนของรถจักรยานยนต์ไม่ใช่หรือ อืม
ทำไมว่าเป็นรถจักรยานยนต์ผิดล่ะ เออไม่แต่ว่าตามพรบจราจรทางบกเนี่ย
คือกฎหมายมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแซงซ้ายไม่ ได้นะ เออ อ่า อืม นะ ครับ อะ
ยังไงก็ระวังกันด้วยแล้วกัน นะครับ ค่ะ